ที่สุราธานีครับเดือดร้อนทั้งคนทั้งหมา
จากควายควายเข้าบ้าน
พี่ผู้ชายเจ้าของบ้านก็จะออกไปดูว่าควายใครเข้ามา
ปรากฏว่าไปจ๊ะมันเข้าควายมันตกใจ
วิ่งใส่ทั้งคนทั้งหมาเลยครับคุณผู้ชมฮะ
อันตราย โอ้อันตรายนิดเดียว
เกือบจะทันอยู่แล้วนะ โอ้โหคุณจุธามาศเจ้าของคลิปนะครับ ค่ะ
แล้วก็เป็นภรรยาของพี่ผู้ชายเล่าบอกว่า

ที่ผ่านมาควายตัวนี้เป็นตัวเมียนะมันหลุดเข้ามาในบ้าน
สามีก็จะเดินไปดูเห็นไหมจะเดินไปดูเพราะว่าเหมือนเชือกที่สนตะพายมันอยู่อะ
มันไป พันกับจักรยาน นะควายมัน ตกใจ วิ่งเอาใส่ ค่ะ อ่า โอ้ โห
โอ้ ยโอ้ โหใจ คงหายแวบนะเหมือนหมาไล่อะโอ้โฮอื้อ ฮือค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นเจ้าของควายครับก็มาถึงปั๊บโอ๊ยพี่ผมขอโทษขอโทษขอโพยใหญ่เลย
แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่รู้มันตกใจอะไรถึงขั้นพังคอกวิ่งมาไกลสองกิโลเมตรนะครับเนี่ย
นี่ครับคุณจุธามาศเล่าบอกที่ลงคลิปไม่ได้มีเจตนาจะเอาผิดอะไรเขานะ
เป็นอุทาหรณ์เจอสัตว์หลุดสัตว์ใหญ่มานะ

เขาเพิ่งเพิ่งซื้อมาเห็นว่าไปซื้อมาได้สักประมาณสองเดือนได้
แล้วก็ไม่รู้มันตกใจอะไรอะค่ะ
ก็เลยคล้ายๆกับถ้าเป็นถ้าเป็นช้างก็คือตกมัน
แต่ควายนี่ ไม่รู้เขาเรียกอะไรเหมือนกันนะคะ
ไม่ได้ติดใจอะไรอะค่ะ คือที่โพสต์ไปก็คิดว่า
ไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าเออถ้าเกิดวัวหรือควายของใครที่
ไม่เราไม่รู้จักไม่คุ้นเคยอะอย่าเข้าใกล้อะไรพวกเนี้ย
คือโพสต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์แค่นั้นเองอะค่ะ
ไม่ได้คือคิดว่าก็คิดว่าโพสต์แบบนาทีชีวิตอะไรพวกเนี้ย

นิดเดียวเองนะ ครับ สำคัญจริงๆค่ะ